กันที่ครอบครัวสุดหันศากันบ้างดีกว่า

แล้วงานอีเวนต์นี้เหมือนเป็นการรวมตัวครอบครัวคนดัง

แม่เบ้นกับพ่อมิ๊กควงลูกสามมาเลยจ้ะ
ลูกชายคนเล็กบ้านนี้เขาลูกเยอะนะคุณแม่เบ้นเนี่ยก็เลยต้องนี่น้องน้องคนสุดท้องน้องเปรมเนี่ยเพิ่งจะตื่นนอนคุณแม่ก็เลยต้องเอา
ลูกเนี่ยอุ้มเข้าเอวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วความฮาของบ้าน
นี้อยู่ที่ลูกสาวทั้งสองคนน้องปริมน้องปราง

แล้วน้องปริมกับน้องปรางเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

เจ้าหญิงมากก็ให้คุณพ่อเนี่ยถ่าย
รูปให้มุมนั้นก็ดีมุมนี้กูก็จะเอา
ซึ่งพ่อมิ๊กเองก็มึนนะนะยอมรับสภาพ

เหตุการณ์ช็อตเด็ดคนดังมันเกิดขึ้น

หนูลูกหนูชอบตัวการ์ตูนตัวไหนแล้วแต่ละคนเนี่ยหนู
มีชุดเจ้าหญิงดิสนี่กันกี่ชุด น้องปรางบอกว่าไงรู้ไหมหนูมีห้าชุด โอ้แต่น้องปิมบอกไม่ใช่ มีแค่สี่ชุด อุ้ยเยอะนะ
สรุปสองคนพี่น้องยืนเถียงกัน

แอเรียลและเพนเซล อ่าแล้วพี่ปิม

จริง มีสิ
มี หลากหลายชุดใช่ลูกเออ

จริงคนงานคนทำงานหนักคือพี่มิ๊ก

วุ่นล่ะต่อจากนี้ก็ต้องหากิจกรรมให้พวกเขาทำ

สร้างเรื่องมากบอกเลยแล้วไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลย
เบี่ยงประเด็นคุยกับพ่อกับแม่เขาเฉยเลยนะ
ไปบ้านไหนบ้านแตกเฉยแจ๊กกะลีนเราอะ

อะสี่เนี่ยสี่
นางบอกสี่จกตาแล้วนะ แต่น้องบอกว่า

ไปทางด้านครอบครัวของแม่นุ้ยสุจิรา

ที่เขามีความฝันที่เขากล้าฝัน

กับงานนี้สุดนะเพราะว่างานนี้มันเป็นการรวมเอาเลโก้หุ่นยนต์
ไปถึงเจ้าหญิงต่างซึ่งน้องระดาเองเนี่ยลูกสาวเขาก็ชอบงานศิลปะ
และส่วนตัวของน้องเนี่ยก็ชอบการ์ตูนเจ้าหญิงมากชอบใจกันใหญ่เลย
ส่วนอนาคตทั้งสองนะคะลูกทั้งสองคนเขาหน้าตาดีเนาะจะเข้าวงการหรือเปล่า
อันนี้ต้องถามแม่นุ้ยแม่นุ้ยกับพ่อปอนบอกว่าจริงเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะ
เพราะอะไรที่ลูกชอบคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็พร้อมที่จะผลักดันเสมอ

ก็คิดถึงตอนที่เขาเป็นแบบเด็กเหมือนกันเนอะตอนที่เป็นเบบี
ตอนที่เป็นเบบีเราก็แบบอยากให้โตเร็ว
น้องหน้าตาดีทั้งคู่แบบอยากให้เข้าวงการไหมคะปอนนุ้ยอะไรอย่างนี้
แล้วแต่เขาเลยครับแล้วแต่ความชอบเขาครับ
ระดาเนี่ยจะชอบวาดรูปแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรปูพื้นฐานให้เขาทุกอย่าง
โตขึ้นไปก็เดี๋ยวค่อยให้เขาเลือกเอาเองว่าเขาอยากได้อะไร
ทำท่าหล่อให้ดูซิโชว์หล่อนี้หล่อทำไง น่ารักจังเลย อะเออ โชว์หล่อให้ดูดิ คุณแม่ปาดเหงื่อแล้วตอนนี้ นี่ฉันรอไปสัมภาษณ์แฝดอยู่นะ ต้องมาตรงใจหล่อแบบนี้อะไรเงี้ย ยังไม่รู้เรื่องแม่ ต้องฝึกละต้องฝึกท่านี้แล้วน่ารัก